สถานการณ์ที่เรือนจำจังหวัดนราธิวาสตอนนี้จะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ

ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ส่งทีมควบคุมป้องกันโรค
เข้าไปดำเนินการในการคัดกรองนะครับ
โดยเริ่มพบผู้ป่วยมาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้ว
แพทย์โสพลเมฆทนประหลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า
สำนักระบาดวิทยารายงานว่าพบผู้ต้องขังในเรือนจำนราธิวาส
มีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่จำนวนมากกว่า ห้าร้อย คน
โดยพบผู้ป่วยตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม
และพบผู้ป่วยจำนวนมากในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม

มอบหมายให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส
สำนักควบคุมโรคที่ สิบสอง สงขลา
ส่งทีมสอบสวนโรคเข้าไปดำเนินการคัดกรอง
โดยผู้ที่อยู่ในเรือนจำนั้นมีจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า คนนะครับ
แบ่งเป็นผู้ต้องขัง หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด คน
เจ้าหน้าที่ สามสิบแปด คน
พบผู้ป่วยทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน
เป็นผู้ต้องขัง สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน

มีผู้เสียชีวิตแล้วสองรายนะครับ
สำหรับแนวทางการป้องกันก็จะคัดกรองผู้ป่วยเพิ่มเติม
จ่ายยาต้านไวรัสโอเซลทามิเวีย สอง เม็ด ห้า วัน
จำนวน สามร้อยสิบ ราย
ในกลุ่มที่มีอาการรวมถึงกลุ่มเสี่ยงนะครับ
แก่หญิงตั้งคันมีโรคประจำตัวหอบหืด

ส่วนแนวทางที่สองก็ให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่

แล้วก็นักโทษกลุ่มเสี่ยง เจ็ดสิบสอง คน
แนวทางที่ สาม ให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่แก่นักโทษ
และเจ้าหน้าที่เป็นรายกลุ่มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนต่อกลุ่ม
แล้วก็สี่ก็คือใช้เจลล้างมือแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยและถุงมือ
จนถึงในวันที่ สอง สิงหาคมนะครับเริ่มพบผู้ป่วยลดลงเนื่องจากว่าผู้ป่วย
แต่ก็ให้พยาบาลเฝ้าระวังผู้ป่วยเพิ่มเติม

รายงานเข้าระบบเฝ้าระวังเพื่อตรวจจับการระบาด
รวมทั้งการทำความสะอาดพื้นที่ภายในบริเวณเรือนจำทุกวัน
โรคสงบด้วยน้ำยาซักฟอกหรือว่าน้ำสบู่
พร้อมกับเตือนประชาชนหากป่วยมีไข้สูงเฉียบพลัน

หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ
สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงได้แก่หญิงตั้งคัน
ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสองขวบครับ